ต่อเนื่องนะคะสำหรับเรื่องของเรียกว่าผู้ประกอบการทีวีดิจิทัล
อย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้มีไปจ่ายแล้วกว่า หกพัน ล้านบาท
ส่วน ห้า ช่องที่ยังไม่ชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตนะคะ
โดย ห้า ช่องนี้ก็แสดงความจำนงว่ายังไม่ชำระ
ไม่ได้บอกว่าจะไม่จ่ายแต่ก็คือยังไม่ชำระ
เพราะว่าต้องการรอคำสั่งสารเรื่องผ่อนผันการชำระเงินไปก่อน
ซึ่งทางศาลปกครองก็แจ้งให้ทราบเมื่อเวลาบ่ายโมงครึ่งของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะว่า
จะมีการนัดไต่สวนในช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าสารมีคำสั่งอย่างไรก็พร้อมที่จะชำระค่าใบอนุญาตงวดที่ สาม
พร้อมกับดอกเบี้ยไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่บริหารสายงาน
ปฏิบัติงานสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี คุณฉัตรชัยตะวันธรงค์ค่ะ
ซึ่งจริงแล้วทุกสถานีเนี่ยเตรียมเช็คเตรียมหนังสือขอสงวนสิทธิ์ไปจ่ายอยู่แล้ว
วันนี้นัดกันถือเช็คไปแล้วนะครับ ยินดีจ่ายแล้วก็ยินดีปฏิบัติตามเงื่อนไข
แต่เมื่อศาลมีคำสั่งมาวันเดียวกันนี้ว่าจะนัดไต่สวนวันศุกร์นี้
เราก็เลยประชุมร่วมกันนะครับ ว่าจะเลื่อนออกไปก่อน
รอให้ศาลมีคำสั่งตัดสินหรือมีคำสั่งชี้ขาดเรื่องเรื่องเรื่องคุ้มครองชั่วคราวก่อน
ในวันศุกร์นี้แล้วเราถึงจะตัดสินใจจ่ายอีกที
แล้วก็อย่างที่คุณเขมสอนบอกไปค่ะว่าช่องอื่นๆที่จ่ายแล้วเนี่ย
เขาก็ยังคงสงวนสิทธิ์คงฟ้องกศธชต่อเนื่อง
ก็ยืนยันจะประกอบกิจการทีวีดิจิทัลอย่างต่อเนื่องนะคะ
เลขาธิการกสทชระบุบอกว่า ถ้าหากผู้ประกอบการรายใดไม่สามารถจ่ายค่าประมูลได้ทัน
ใน ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ ต้องเสียดอกเบี้ยเพิ่มในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ของวงเงินค้างชำระ
ก็จะคำนวณตามจำนวนวันที่จ่ายเงินล่าช้า
และผู้ประกอบการทั้ง ห้า รายก็จะต้องทำหนังสือชี้แจงกสทชด้วย
ในระหว่างนี้ที่รอกสทชจะทำหนังสือแจ้งเตือนนะคะว่าครบกำหนดชำระเงินแล้ว
สำหรับวงเงินรวมของ ห้า รายที่ยังไม่จ่ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย ล้านบาทค่ะ
ไม่รวมบริษัทไทยทีวีอีกกว่า สามร้อยแปดสิบ ล้านบาท
ส่วนที่ชำระแล้วก็ทยอยส่งตัวแทนไปชำระตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้
รวมแล้วเนี่ยตัวเลขก็คืออยู่ที่ หกพันสี่ร้อย ล้านบาทนั่นเอง